ดูเรื่องราวที่จะพาคุณผู้ชมนั้นชุ่มชื่นหัวใจกับการไปท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่า
งานนี้ขึ้นเหนือล่องใต้กันไปเลยจ้า
ไปที่สุราธานีกันก่อนนะคะ
จุดพักระหว่างการเดินทางแขวงทางหลวงสุราธานีที่สาม
เวียงสะริมถนนสายเอเชียสี่
ขาล่องหมู่แปดตะมนต์บ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจุดนี้แหละ
ว่าที่ร้อยตีวรินฟุ้งฟุ้งเฟื่องนะคะฟุ้งเฟื่องค่ะ
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุราธานีบอกว่า
อธิบดีกรมทางหลวงมีนโยบายเรื่องการลดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง
ก็เลยขออนุมัติงบประมาณเพื่อจัดสร้างสุราชเกตเวย์ขึ้นมา
เพื่อทำเป็นจุดพักผ่อนระหว่างการเดินทางสำหรับนักเดินทางช่วงเทศกาล

ทำยังไงล่ะก็นี่แหละค่ะสร้างปูนปั้นสัญลักษณ์ของกิน
สัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
หอยใหญ่ นี่มีแบบไข่เค็มชัยยาก็มีหอยนางรมอำเภอกาญจนดิษฐ์
หรือว่าจะเป็นเงาะโรงเรียนนาศาล
รวมไปถึงดอกบัวผุดอำเภอพนมเขาสามเกลอในเขื่อนรัชประพา
อำเภอบ้านขุนตานหอยแครงอ่าวบ้านดอนรวมถึงกุ้งแม่น้ำในแม่น้ำตาปี
และรูปปั้นช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
สร้างความตื่นตาตื่นใจได้มากเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไปสุราษฎร์ธานีนะคะ
จากใต้ไปต่อที่เหนือเลยละกันค่ะกับทุ่งสวรรณาเมืองไทย
ที่สวยงามแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้
โอ้เขียวขจีงามตาเหลือเกินนะคะจุดนี้ตั้งอยู่บนที่ดอยแม่โถอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้นะคนนิยมไปเที่ยวมากเลยเพราะว่ารักษณะภูมิประเทศเป็นลักษณะเหมือนกับทุ่งย่าเขตร้อน
ที่ส่วนใหญ่จะพบแถวอเมริกาเหนือนะคะตอนนี้ก็เลยทำให้คนไทยรู้สึกว่าไม่ต้องไปไกลไง
เที่ยวเชียงใหม่ก็ได้บรรยากาศเหมือนต่างประเทศแล้วนะคะ นอกจากจะไปชมทุ่งหญ้าแล้วเนี่ยนะคะ
จะไปชมวิวของภูเขาที่สลับซับซ้อนสีเขียวกับตัดสีกับกับสีท้องฟ้าสีก้อนเมฆสวยงามจริง
พอขึ้นไปแล้วนะคุณผู้ชมจะสัมผัสกับสายลมสายหมอกที่พัดมาเอื่อยเย็นสบายตลอดทั้งวัน
หลายคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่บางคนมาเป็นกลุ่มใหญ่มากางเต็นต์บางคนก็มาเป็นคู่ก็ว่ากันไป
ถือว่าสัมผัสบรรยากาศอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปชื่นชมธรรมชาติแบบนี้เนี่ยต้องเดินทางด้วยการใช้รถโฟร์วิวเท่านั้น
เพราะว่าเส้นทางช่วงสี่กิโลเมตรสุดท้ายนี่นะคะจะเป็นดินลูกรังยิ่งช่วงนี้ฝนตกไง
ถนนก็ค่อนข้างจะลื่นเละเทะเลอะเทอะแน่นอนล่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นบรรยากาศที่ทำให้เราได้ผจญภัยได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปที่นี่นะคุณผู้ชมก็จะใช้บริการรถคอกหมูของชาวบ้านค่ะ
เขาจะมีการบริการอย่างดีเลยไปกลับครั้งละห้าร้อยบาทเท่านั้น
เรียกว่าจ่ายคุ้มงานนี้นะคะได้อุดหนุนชาวบ้านได้ชมธรรมชาติสวยๆ
แล้วก็เสริมรายได้ให้กับชุมชนด้วยอันนี้ก็ขอแนะนำนะทั้งสุราษฎร์ธานีแล้วก็เชียงใหม่เลยค่ะ